ส่วนวันนี้ที่เราต้องจับตามองกันต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็คือการมาชุมนุมกันกิจกรรมหน้ารัฐสภานั่นเองของนี่เลยค่ะ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม

คำชี้แจงกิจกรรมหน้ารัฐสภา
แล้วก็พูดถึงว่าสวเนี่ยนะคะ
จะต้องไม่สวนมติประชาชน
นี่คือหัวข้อเลยที่เขาจะบุกไปที่หน้ารัฐสภานะฮะ
ใช่ค่ะคือเขานัดหมายกันวันนี้เนี่ย

กิจกรรมวันนี้แต่น่าจะมารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสาม

จะนัดกันที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภา

เพื่อเป็นการโหวตเพื่อเปลี่ยนสวต้องไม่ฝืนมติประชาชน
ทางเพจเนี่ยนะคะบอกว่าตระหนักแล้วก็เข้าใจถึงความห่วงใยของพี่น้องที่มีต่อกิจกรรมในวันนี้นะ
ผู้จัดเขายืนยันว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นจะดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมาย
มีการแจ้งการชุมนุมประสานงานกับผู้เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนแล้ว
แล้วกิจกรรมจะจัดขึ้นโดยยึดหลักความสงบเรียบร้อย
ภายใต้หลักสิทธิและเสรีภาพในการชุมนุมด้วย
ซึ่งทางเพจก็บอกว่าพวกเราเคารพและเชื่อมั่นในความปรารถนาดี
แล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งของสว.
ดังนั้นกิจกรรมในวันนี้จึงมุ่งเน้นไปที่การเสวนาสื่อสารเป็นหลัก
ไม่ได้มีเจตนาจะกดดันจะละเมิดการดำเนินการของสว.
หรือว่าผลักดันให้เกิดสถานการณ์ตึงเครียด
ขอใช้พื้นที่หน้าอาคารรัฐสภาเพื่อจัดงานเสวนาสื่อสาร
ถึงสวบางท่านที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
แล้วก็เอาใบที่ไปขออนุญาตทางตำรวจท้องที่นะ ค่ะ
มาโพสต์ไว้นะฮะว่าขออนุญาตเรียบร้อยแล้วและทางเจ้าหน้าที่อนุญาตนะครับ
เขามีการเจรจาได้ผลมากกว่าใช้วิธีการแบบนี้นะ

ถ้าเกิดว่าจะจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
เพราะฝั่งตรงข้ามอ้างเหตุชุมนุมล่ะใครจะรับผิดชอบ

เลือกก้าวไกลมา สิบสี่ ล้านคนต้องมาฝันสลาย

เมนต์ก็บอกว่าก้าวไกลก็มีกรรมการในการเจรจาอยู่

ถ้าเราไปกดดันสวแบบนี้มันก็จะทำให้ยุ่งยากนะ

คุณหญิงหมอ ออกมาโพสต์แบบฉะตรงเลยอะ ค่ะ ใช่

ก็คือการเตรียมม็อบออกมาในวันนี้
ยิ่งจะทำให้เห็นทุนที่อยู่เบื้องหลัง
ว่าตั้งใจเหยียบย่ำหัวใจคนไทย
ยิ่งกดดันก็ยิ่งไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาโอ้โห

ให้รอดูชุดอุปกรณ์ประท้วงสัญลักษณ์ที่ผู้ประท้วงใช้
ยิ่งออกมาก็ยิ่งจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุน
คนที่จะทำให้นายพิธาไม่ได้เป็นนายก
ไม่ใช่สวนะ แต่เป็นพรรคการเมืองที่เจรจาไม่สำเร็จ
ที่สำคัญที่สุดไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี

ความคิดในทุนต่างชาติที่จะทำลายสถาบันกษัตริย์นะคะ
แล้วก็ทีนี้คุณผู้ชมการจะทำกิจกรรมกันวันนี้เนี่ย
ดูการรักษาความปลอดภัยหน่อยละกันค่ะ
จะใช้กำลังของเจ้าหน้าที่สนบางโพเป็นหลัก
แล้วก็จากการหารือของฝ่ายรักษาความปลอดภัยสภา
รวมถึงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวาน
ก็จะใช้รั้วเหล็กเป็นแนวกั้นพื้นที่
จำกัดบริเวณการชุมนุมคือให้อยู่ตรงทางเท้าหน้ารัฐสภา
จะไม่ให้ล้ำเข้าไปด้านในรัฐสภานะคะ
แล้วก็เตรียมหน่วยควบคุมฝูงชนเอาไว้ สี่ร้อยห้าสิบ นาย
เพื่อดูแลความเรียบร้อยบริเวณรัฐสภาด้วยนะคะ